กลับมาติดตามในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูการตรวจยึดรถยนต์ ห้า คันครับ
ซึ่งถูกโจรกรรมมาจากประเทศสเปนนะครับมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
ซึ่งล่าสุดนี้ตำรวจสากลประเทศไทยร่วมกันกับศุลกากรแหลมฉบัง
รวมทั้งตำรวจป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจสามารถตรวจยึดแล้วก็จับกลุ่มได้แล้วครับ
นายกิติสุทธิสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
ร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอกนพวัฒน์อารยางกูล
รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ และตำรวจสากลประเทศไทย
นำโดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ ผู้กำกับการฝ่ายตำรวจสากลและภูมิภาคหนึ่งกองการต่างประเทศ
ร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาจากต่างประเทศจำนวน ห้า คัน มูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
ที่คลังเก็บสินค้าท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ก่อนการตรวจยึดนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับการประสานงานมาจากสำนักงานกลางตำรวจสากลประเทศสเปน
ว่าได้มีการตรวจยึดรถยนต์ที่กำลังจะทำการขนส่งจากท่าเรือในประเทศโปรตุเกสมายังประเทศไทยมีจำนวน ห้า คันด้วยกัน
แล้วก็พบว่ากำลังมีรถยนต์บางส่วนถูกบรรทุกมาในตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งทางเรือและกำลังเดินทางมายังประเทศไทย
เจ้าหน้าที่พอทราบแบบนี้นะครับก็สั่งการให้เอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนจะพบรถยนต์จำนวนดังกล่าวครับ
โดยเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยนั้นได้ตรวจยึดรถยนต์ไว้ทั้งหมดเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนจะดำเนินคดีต่อไปนะครับ